คุณผู้ชมคะหลังจากที่มีการแถลงว่าพบผู้ป่วยฝีดาดลิงรายแรกที่จังหวัดภูเก็ต
เป็นชาวไนเจรียนะคะหลายคนอกสั่นขวัญแขวนมากเพราะว่าหนึ่งเขาหนีไป
ไม่ยอมรับการรักษาปิดมือถือปฏิเสธทุกอย่างแล้วก็หนีหายไปเลย
มีผู้สัมผัสเสี่ยงเป็นร้อยคนเลยด้วยซ้ำนะคะ ล่าสุดนี่ผู้ชายคนนี้นะคะ ครับ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐนิวโชว์ได้ภาพมาแล้วค่ะจับได้แล้วนะคะ
คือเขาหนีออกจากช่องทางธรรมชาติที่อรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
คือเมื่อวานมีข่าวจากภูเก็ตไปสาแก้วเลย แล้วมีข่าวตอนกลางคืนว่าออกจากสาแก้ว ใช่
บางบางข่าวบอกว่ายน้ำข้ามฝั่งไปกัมพูชาเลย
ก็ไม่รู้ว่าว่ายน้ำหรืออะไรยังไงแต่ว่าไปกัมพูชาจริง
แต่ตำรวจไปรวบกลับมาแล้วค่ะ จับตัวได้แล้วคุณผู้ชมไปดูนาทีจับนะคะ โอ้โห
นี่ค่ะก็คือรวบกลางกรุงพนมเปญเลยนะคะคือ
เจ้าหน้าที่ที่ไปเนี่ยก็พยายามบอกเขาว่านี่พวกเราเป็นเจ้าหน้าที่นะ
บอกว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่เขาคงเขาคงเขาลักษณะเหมือนคุณเป็นใครคุณจะพาผมไปไหนอะ

ก็เลยต้องบอกว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็รวบไปนะคะ
ในที่สุดก็คือจัดได้แล้วล่ะนะ
เพราะว่ามีการตรวจเช็คจากสัญญาณโทรศัพท์
ก็เลยรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนแล้วก็รวบตัวกลับมาได้เนี่ยค่ะ
คือตอนที่มีข่าวที่ไทยเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่หรือว่าทางสาธารณสุขก็พยายามให้ข้อมูลว่า
โรคฝีดาดลิงมันไม่ได้ติดง่ายเหมือนกับติดหวัดหรือว่าโควิด

แต่มันก็อดเป็นห่วงเป็นกังวลกันไม่ได้นั่นแหละ

กัมพูชายกมือถ่ายรูปด้วยเมื่อกี้เห็นไหมชูสองนิ้ว
แล้วความจริงที่เขาเข้ามาอยู่ที่ไทยเนี่ย
เขาขอวีซ่าเข้ามาตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้ว
ใช่ค่ะเขามาตุลาคมปีหกสี่

ได้วีซ่าแค่เก้าสิบวัน อยู่ในไทยเนี่ยตั้งแต่มกราคมมาถึงปัจจุบันเนี่ย ใช่

ก็ต้องโดนหลายข้อหาเหมือนกันนะคะ

แต่ที่แน่ก็คือโดนจับเรียบร้อยแล้วนะ
ดับแรกก็อาจจะต้องเอาไป รักษา
แล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีทางกฎหมายแหละ

ทีนี้วิธีการในการตามตัวผู้ชายคนนี้
อย่างที่บอกตำรวจก็คืออาศัยเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์อย่างเดียวเลย

จนสุดท้ายไปจับสัญญาณได้ก็คือที่กัมพูชาเนี่ยแหละค่ะ

คือจากที่ภูเก็ตเนี่ยหาอยู่นานสุดท้ายไปจับได้ว่าอยู่ที่อรัญญประเทศสาแก้ว
จับได้ครั้งสุดท้ายคืออยู่ที่กัมพูชาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เลยมีการประสานแล้วก็ส่งตำรวจไปรวบมานะคะ
ซึ่งคุณอนุทินบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาจะทำยังไงแบบไหน
มีการออกมาเตือนและมีการออกมาพูดถึงมาตรการในการดำเนินการด้วยนะคะ

โรคนี้ ก็ยังไม่เหมือนโควิดนะ
ก็ยังไม่ได้สามารถที่จะติด ง่ายได้
แล้วก็ทาง องค์การอนามัยโลกก็ยังไม่ได้ประกาศ
ว่าโรคนี้เป็นโรคที่มี ความร้ายแรง นะครับ

ก็เดี๋ยว คิดว่า
ผู้ชายคนนี้ชาวไนเจรียเนี่ย
ถ้าอยู่ในประเทศไทยตอนนี้จับได้แน่นอน นะครับ
นอกจากเขาจะหลบออกนอกประเทศไปก็

อันนี้คือเสียงสัมภาษณ์ของคุณอนุทิน

ตัวผู้ชายคนนี้ได้นะตอนที่มีกระแสข่าวออกมาว่า
จับสัญญาณโทรศัพท์ของผู้ชายคนนี้อยู่ที่กัมพูชา

แต่ถ้าหนีออกไปต่างประเทศแล้วเนี่ยเมื่อกี้ว่าไงนะคะ

แต่เดี๋ยวเราก็ต้องแจ้งแจ้งทางเพื่อนบ้านให้รู้
สุดท้ายทางกัมพูชาเขาได้ข่าวเขาก็ไปไล่จนเจอตัวแล้วล่ะฮะ

โอ้โหเขาจะรู้ตัวไหมเนี่ยว่าเขาทำอะไรลงไป

เพียงแต่เขาปฏิเสธไงคะแล้วก็หนี

เออเดี๋ยวชูมือด้วยเห็นไหมถ่ายรูป

รองผู้ว่าบอกว่าตอนนี้ยังไม่เจอผู้เสี่ยงสูง

ส่วนกลุ่มเสี่ยงสูงที่ยืนยันตอนนี้
มีการตรวจเลือดแล้วแต่ยังไม่พบเชื้อ
กำลังตามหาคนขับแท็กซี่ที่นำตัวชายชาว
เจรียคนนี้ไปตามสถานที่ต่าง
ตอนนี้ก็ติดตามตัวได้แล้วนะคะ
ก็อยู่ระหว่างนำไปตรวจเลือดที่สำนักงานสาธารณสุขภูเก็ตค่ะ